วัยเกษียณก็คือวัยที่เรารู้สึกว่าไม่ต้องทำงานแล้วล่ะ

แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราจะเกษียณจากการทำงาน
แล้วเราจะหมดคุณค่าหมดคุณภาพในการทำงานไปเลย

ยังคงทรงคุณค่าด้วยประสบการณ์
แล้วก็มีแรงจะสามารถทำงานต่อได้นะคะ
ทางภาครัฐเขาก็เลยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนที่จะให้ผู้สูงวัย
เพื่อผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่ม สี่สิบ ปีขึ้นไป
ในการดำเนินการธุรกิจแล้วก็เก็บออมเงินสำหรับวัยเกษียณด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
ให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงยุค สี่จุดศูนย์
เพื่อให้ความรู้และเปิดมุมมองจุดประกายอาชีพ
สู่การเป็นเจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพล่วงหน้าก่อนจะถึงวัยเกษียณ
ซึ่งเป็นหนึ่งในพันธกิจหลักในการบูรณาการ
เติบโตและแข่งขันได้ในระดับสากล
การจะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้คนกลุ่มอายุที่มากกว่า ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยนะครับ
หรือการออกแบบพิเศษเพื่อกลุ่มคนนี้โดยเฉพาะ

มีกระบวนการจัดการมาระดับหนึ่งแล้ว
ก็เป็นการบวกลบคูณหารไปเราเชื่อว่านี่คือนิชอีกหนึ่งนิช
ที่น่าจะสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่แต่สูงวัยมาเป็นอีกหนึ่ง
เครื่องมือหลักในการยกระดับประเทศไทยได้ครับ
อย่างธุรกิจตามนโยบายรัฐหรือรัฐสนับสนุน
ธุรกิจการท่องเที่ยวอัตลักษณ์ไทยธุรกิจความเป็นคนเมืองต่างจังหวัด
การจะเริ่มต้นตนเป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเนี่ย
ถนัดเรื่องอะไรแล้วเราชอบเรื่องอะไร
แล้วพยายามเอาความชอบของตัวเองเนี่ยมาทำให้เป็นธุรกิจให้ได้นะครับ
โดยใช้เครื่องมือทางออนไลน์หากลุ่มลูกค้าเป้าหมาย
ที่เราจะนำเสนอสินค้าและบริการเนี่ยไปถึงผู้บริโภคได้ครับ
นอกจากนี้เจ้าแม่ธุรกิจหมูทอดร้อยล้านเจ๊จง
มาร่วมแนะเทคนิคการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ
โดยไม่ต้องกลัวคำว่าสายเกินไป
ทั้งนี้สสวได้ให้ความสำคัญและจุดประกาย
ให้กับมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายในวัย สี่สิบ ปีขึ้นไป
วางแผนชีวิตหลังเกษียณกันไว้ตั้งแต่เนิ่น
เพื่อจะได้เป็นคนสูงวัยที่มีความมั่นคง มั่นใจ
มีรายได้จากธุรกิจหล่อเลี้ยงตัวเองอย่างสบายๆ
เป็นอิสระจากการพึ่งพิงไปตลอดชีวิต